ไล่ล่าไล่ฆ่ามาบนท้องถนน

ที่มีคนขี่สองคนอยู่ตรงนั้น

ไล่ลากมาแบบนี้เกือบจะกิโลหนึ่ง
นี่มันสองห้าหกสี่นะไม่ใช่สองสี่เก้าเก้า

เดือดไม่แพ้สองสี่เก้าเก้านี่คือความเดือด

การไล่ล่ากันประชันชิดขนาดนี้และด่วนขนาดไหนทับเขาอะ
ทับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ลากต่อไปจนกระทั่งไอ้ตัวเหล็กของมอเตอร์ไซค์
ตัวท้ายรถใต้ท้องรถมันครูดไปกับพื้น
และที่เห็นอยู่นั้นคือคนบาดเจ็บฮะ โหดมาก
ตอนแรกเราใช้คำว่าคนบาดเจ็บแต่จากนั้นมาหนึ่งในสองเป็นคนตาย
เพราะอะไรฟอร์จูเนอร์คันนี้ขับไปสักหน่อยหนึ่ง
แล้วเขาวนย้อนกลับมาวนย้อนกลับมาเอาอาวุธปืนยิงกระโบกระบาน
ตายไปหนึ่งบาดเจ็บอีกหนึ่งนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สะเทือนขวัญมากนะครับเหตุการณ์นี้จังหวัดสุพรรณบุรีเกิดขึ้น
คืนลอยต่อวันเปิดประเทศคืนของวันฮาโลวีน
พอดิบพอดีฮะสามสิบเอ็ดตุลาคมสี่ทุ่ม
ถนนอูทองสุพรรณบุรีตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
แล้วคนตายที่มีลูกศรเชียร์คืออ๊อฟนายอ๊อฟ
วัชรพงศ์ธันมณีอายุสามสิบปี
โดนยิงเข้าที่ขมับซ้ายตายตรงนั้นเลยฮะ
นี่คนตายคนที่หนึ่งและมีคนเจ็บอีกสองคน
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ตำรวจบอกว่ามันโหดร้ายมากนะ

ถือว่าเป็นการไล่ล่ายิงกันสนั่นเมือง

ปลอกกระสุนปืนมีหลายขนาด

ร่วงอยู่กลางถนนเป็นสิบสิบปลอก
เข้าใจว่าจะเป็นการไล่ยิงเป็นการไล่ล่ากันมา
หลายกิโลก่อนที่ภาพวงจรปิดจะบันทึกเหตุการณ์นี้ได้

ต้องเอาให้ตายแต่มาเสียชีวิตมาจบชีวิตเนี่ย
ตรงจุดที่กล้องวงจรปิดพอดิบพอดี
แต่จริงแล้วสุพรรณบุรีเขามีกล้องวงจรปิดค่อนข้างเยอะ
ถนนเขาค่อนข้างที่จะดีแล้วก็มีกล้องวงจรปิดเนี่ยค่อนข้างเยอะ
นะฮะเหตุการณ์นี้หนึ่งในกล้องวงจรปิดเลยสามารถบันทึกวินาทีสุด

โดนรัวยิงมาแปดเก้านัด
นี่คือเหตุการณ์ไล่ล่ากันอีกเหมือนกัน
และอย่างที่บอกไว้เหตุการณ์นี้เลือดสาดตายหนึ่งเจ็บอีกสอง
คนที่เจ็บคือบาสบาสปวินกรโพสุข
ส่วนอีกคนนึงคือศักดาระวงหรือมี่
มี่อายุสิบเจ็ดปีมี่เป็นใคร

อฟคนที่เสียชีวิตเมื่อสักครู่นี้ฮะ
เหตุการณ์นี้น่าจะมีคนเกี่ยวข้องกันเนี่ย

และอีกส่วนหนึ่งก็คือฝั่งที่หนีตายนะฮะ
ตามรายงานบอกว่า อ๊อฟกับบาสเนี่ย

ยิงหนีจากรถยนต์มาขี่มอเตอร์ไซค์
ตอนขี่มอเตอร์ไซค์ก็โดนไล่ล่าซ้ำอีกทีฮะ

เบื้องต้นตำรวจบอกมีมีภาพจากกล้องวงจรปิดส่วนหนึ่งแล้ว
แล้วก็มีรถสองคันที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้แล้ว

เหตุการณ์นี้ใครก่อเหตุกันแน่
ถือว่าเป็นเหตุที่อุกชะกันสะเทือนขวัญ
ไล่ล่าไล่ยิงกันสนั่นสุพรรณบุรีกลางเมือง
พลตำรวจโทธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์

ลงพื้นที่ไปกำชับตำรวจภูทรของจังหวัดไปกำชับท้องที่ด้วยตัวเองฮะ
และปฏิบัติการครั้งนี้ต้องเปิดปฏิบัติการไล่ล่าคนร้ายให้ได้
ตกลงแล้ววัยรุ่นทะเลาะกันเหรอไม่ใช่ฮะไม่ใช่แค่นั้นนะฮะ
ไม่ใช่แค่วัยรุ่นทะเลาะกันแต่ตามรายงานเบื้องต้นน่าจะเป็นการไล่ล่า
ไล่ฆ่าปิดบัญชีแค้นแค้นจากคดีเรื่องเกี่ยวเนื่องกับยาเสพติด
ครับ สองเรื่องนะหรือเป็นเรื่องของธุรกิจมืดอะไรคือธุรกิจมืด
ธุรกิจมืดคือพวกขายเซ็กทอยอุปกรณ์ยาดงยาโดปแต่นี่เป็นประเด็นรอง
แต่ประเด็นหลักที่ตำรวจเนี่ยเทน้ำหนักให้ไปเบื้องต้นน่าจะเป็นเรื่องของ
คดียาเสพติดมากกว่าแต่คดียาเสพติดใครเกี่ยวข้อง
เป็นการมาไล่ทวงหนี้แล้วไม่จ่ายแล้วฆ่าหรือเปล่าตำรวจยังตอบตรงนี้ไม่ได้
แต่เบื้องต้นให้น้ำหนักไปในเรื่องของคดียาเสพติดเพราะอะไรเพราะออฟออฟ
คนเสียชีวิตเนี่ยเพิ่งพ้นจากคุกมาแล้ว พ้นคุกคดียาเสพติด ค่ะ
แต่เขาติดคุกมาหลายคดีไม่ว่าจะเป็นคดีรักทรัพย์
แต่คดีล่าสุดสองคดีที่ติดคุกไปคือคดีที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของ
ยาเสพติดและพ้นออกมาก็ยังคงผัวพันกับคดียาเสพติดอยู่
ตำรวจจึงให้น้ำหนักนะครับว่าเหตุการณ์ไล่ล่าไล่ฆ่ากันยิงสนั่นสุพรรณบุรี
น่าจะมีเรื่องของยาเสพติดมาเกี่ยวข้องด้วยครับ
อืมต้องขยายผลต่อนะคะเราเองก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วมูลเหตุเนี่ยเกิดจากอะไร โหดเหี้ยมมากเลยนะคะ ใช่